ต่อกันที่พฤติกรรมคนหัวร้อนนะคะรถจักรยานยนต์มาประจันหน้ากับรถยนต์อยู่ในซอยเล็ก
ถามว่ารถยนต์ทำอะไรล่ะรถยนต์เขากำลังเอาของเข้าบ้านเขาเนี่ยนะคะ
แต่ว่ารถจักรยานยนต์เขาไม่พอใจนะคะบอกว่าถอยสิรีบถอยไป
และลักษณะท่าทางเหมือนเขาไม่รู้ไปโดนตัวอะไรมาเนี่ยนะคะ
โวยวายเสียงดังและบีบแตรยาวปีนแบบนี้เลยให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
เออไม่ยอม เออ ไหวแล้ว

มันถอยไม่ได้ข้างหลัง มันติดข้างหลังครับ
ถอยดิ ถอย
เยี่ยมมากไหม
ไปแล้ว
คุณผู้ชมดูแล้วก็คงจะนึกเหมือนเราสามคนไปโดนตัวไหนมา
จะเป็นสภาพแบบนี้ ตัวไหนมา ตัวไหน ตัวไหน รู้ไหมว่าชื่อเล่น
ชื่ออะไร ชื่อเจ๋งเจ๋ง บางบัวทองเจ๋ง อะไรนะอะไรฮะ อ่า อ๋อ
ฉายาเขาอะแล้วเจ๋งไหม

เจ๊งราคาอย่างนี้นะเพราะชาวเน็ตรุมด่าเพียบเลยอะ
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วโดยเฉพาะการบีบตรงนี้
บีบยาว แล้วดูลักษณะเขาเดิน เออเนี่ยนะ อืม อ๋ อ

เอาเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
นักข่าวไปพูดคุยกับคนขับรถรถยนต์คันนี้ก่อนเนี่ยนะคะ

เขาเล่าว่าสายวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาเองก็รู้ว่าซอยมันแคบ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะจอดรถขวางอยู่ในซอย
และทำให้คนอื่นสัญจรไปมาไม่ได้เนี่ย

แต่จอดเอาของลงจากรถเป็นอุปกรณ์การก่อสร้าง

เขาบอกใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยบังเอิญพอดี

มาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวบีบแตรมาแต่ไกลเลยนะคะ
พอมาถึงใกล้บอกถอยถอยเปล่า
ชาวบ้านในซอยเขาออกมาดูกันนะ
มายืนดูแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรนะ

หลังจากที่รถยนต์ตัดสินใจถอยให้
เจ๋งก็ขับรถผ่านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป
เอาฟังเสียงคนขับรถยนต์หน่อยค่ะ
เก็บของขึ้นเสร็จปุ๊บผมก็เดินวนไปทางนี้ ไปทางหน้ารถ
แล้วขึ้นไปนั่งรถจะออกจังหวะกับมอไซค์มา
บีบแต่มั้งแต่นู้นเลยนู่นปากซอยครับแปดแปดแปด
ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะให้ผมรีบไปหรืออะไร
ผมก็รู้เข้าใจแล้วว่าเพราะว่าคนคนนี้ผมก็เคยเห็น
เขาอยู่ในซอยนี้ว่าลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไง
ผมก็เลยบอกว่าพอผมขึ้นปั๊บเขาก็เอารถมาจ่อหน้าหน้ารถผม
แล้วผมก็ลองขยับรถดูว่าเขาจะถอยให้ไหมเขาก็ไม่ถอย
พ่อเขาไม่ถอยเขาบอกกูจะให้มึงถอยอะไรประมาณในคลิปแหละครับ
เหมือนกับที่เขาพูดในคลิปทั้งหมด
ในใจผมนะ ผมว่าไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำ ไม่ถึงสองนาที
เขาก็บอกเขาไม่ได้ตั้งใจเขาจอดรถ เอาของเข้าบ้าน แป๊บเดียว หนึ่งถึงสอง นาที เก็บของขึ้นสู่ สูง
ด้วยความที่อีกฝั่งหนึ่งมันมีรถกระบะจอดอยู่ก่อนด้วยเนอะมันก็เลยกลายเป็นว่าสวนกันไม่ได้
เจ๋งบางพลี ที่เกิดเหตุ ตามชื่อตามที่เกิดเหตุนะคะเอ้า
ถามว่าเจ๋งบางพลีเนี่ยอยู่ไกลบ้านเขาไหม ไม่ห้าสิบเมตรคุณ เออ

เพื่อนบ้านกันจริง ๆ นะคะ นักข่าวก็เอารู้บ้านแล้วไปสิคะ ตามไปดูซิเจ๋งทำอะไรวันนั้นเนี่ยนะคะ บ้านเขาหลังนี้
ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับใด ยืนแบบนี้อยู่นานอะตะโกนเรียกอยู่นานนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านคนอื่นแล้วกันนะคะ
เขาบอกว่านิสัยใจคอของเจ๋งปกติเป็นคนธรรมดาธรรมดานะ
แต่ทุกครั้งที่เจ๋งอัลวาดเนี่ยมีเหตุผลอยู่สองเหตุผลหนึ่ง
ไม่เมาเหล้า ก็ทะเลาะ กับเมียบอกแบบนี้ ชาวบ้านบอกแบบนี้ ใช่ มี ปัญหาเรื่องแฟนแต่ว่าถ้าไม่เมาไม่ เป็นไรนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเมาเหล้า เมาเหล้า ลักษณะที่ที่เห็นก็น่าจะเมาแต่ไม่รู้เมาอะไร อ่าอ่า

ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ
ที่สพบางพลีค่ะ
ใจเย็นแล้วกันเนาะเพื่อนบ้านกันนะฮะ